ใหม่ดาวิกานี่เขาไปสัมภาษณ์น้องใหม่มา
หนูอ่านให้ตามข่าวเขาว่าอย่างนี้
เขาเอาให้รถเมย์อ่านเลยคิดดูแล้วกันนะ ฉันสองคนโอเคฉันรักทุกคน พี่เหมียวสวิตเซอร์แลนด์ เขาบอกว่า
ใหม่ได้ไปเที่ยวกับคุณดาวคุณต้นแล้วก็พี่ก้าวค่ะ

ที่ต้องบอกอย่างนี้ คนเราเนี่ย ละครทั้งหลายเรื่องไม่เหรอ
ความโชคดีในชีวิตมันต่างกันพี่

ฉันไม่นางจะอยู่เมืองไทยนางจะอยู่เมืองไทยสักกี่วันอะน้อง
เห็นเปิดละครสามเรื่องเลยเนี่ย ต่อต่อต่อ ไม่มี
เขาบอกว่าไปเที่ยวพักผ่อน

ไม่ได้มีอะไรมากนั่นไงเดี๋ยวเรื่องนั้นเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะที่เลิกเล่นเปล่า

ที่ได้ไปร่วมงานแฟชั่นเพราะคุณดาวพาไปเปล่า

ผู้ใหญ่พาไปเหมือนเราได้ไปเที่ยวก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร
คือมันมีการเชิญจากทางนั้นเราถึงจะไปได้

มันก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นก็มีไปซื้อก่อนไปงานด้วย ทริปนี้เราไปประมาณแค่ สี่ วันนะคะ เพราะว่าเราว่างแค่ สี่ วัน ใหม่ก็ได้ความสุขกลับ นางเลิศเนาะ
ก่อนมาทำงานต่อเรื่องช้อปปิ้งก็มีนิดหน่อยไว้เป็นกำลัง
ใจในการทำงาน เพราะว่าคุณแม่เนี่ยไม่ค่อยอนุญาตนะ หลายคนก็จับตาเพราะว่าคุณชมพู่ไปเหมือนกัน
คุณหมายบอกว่าไม่อยากให้โยงถึงประเด็นนี้แล้ว
ขออนุญาตนะคะเราไม่อยากมีประเด็นนี้อีก
ครั้งนี้เราไปเที่ยวของเราส่วนตัวก็ไม่ได้ทราบมาก่อนว่า

เอ้าเขาจะไม่ทราบได้ไงเขาต้องรู้สิเนอะ

มีคนทำรูปแต่ละลุคของเรามาเปรียบเทียบกันด้วย

ตอนนี้โดนจับผิดตลอดซีเรียสหรือเปล่า

เราเข้าใจแล้วก็อยู่กับมันได้
ต้องขอบคุณทุกครั้งนะคะที่มีคนบอกว่าสู้
เบื่อไหมเจอราคาแบบนี้ไม่ค่ะแต่กลัวพี่เบื่อมากกว่า

เพราะว่ามีแต่ข่าวนี้เราก็ตอบเหมือนเดิม
กระแสข่าวมันทำให้เราไม่อยากไปงานแบบนี้อีกหรือเปล่า
น้องบอกว่าใหม่เป็นคนไม่คิดมากค่ะ
ไม่ทำอะไรตามความรู้สึกตามสิ่งที่เราชอบ
เราต้องมีความสุขถ้าคิดเยอะมันก็จะทำให้เราไม่เป็นตัวของตัวเอง
อ๋อ ปีนี้มี
ปีนี้มีแพลนที่จะไปงานแฟชั่นโชว์อีกไหม
น้องใหม่บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีนะคะแต่เรื่องเดินทางคงมีเรื่อย

ว้าว พี่ก้าวว่ายังไงเจอข่าวแบบนี้พี่ก้าวบอกเสมอว่าให้พูดความจริง

อ๋อไม่ก็ชื่นชมว่า เออละครไม่ถ่าย อันนี้มดดำสงสัย เรื่องละคร
ไม่อันนี้ของคุณบอยไงเรื่องละครของคุณบอย
เขาก็ไปถามชายไม่จริงหญิงแท้ ถอนตัวแล้วหรือยัง คุณใหม่บอกว่ายังค่ะ ยังอยู่ในช่วง ยัง คุณเหมียวคุณไปใส่ร้ายน้องอีกแล้ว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

สรุปก็ยังก็ไม่เล่นอะก็ตอนนี้ขายบ่วงบรรจถรจะเอาคิวที่ไหนเล่น

เพลิงนารีใช่ไหม แล้วมีอะไรอีกอันหนึ่งรู้สึกจะมี
สองเรื่องก็เต็มอาทิตย์แล้ว มีเรือมัจจุราชอันนึง
ก็มีของไม่เปิดเจ้าเวหาของพี่อ้ำกับพี่นา
เจ้าเวหาอย่าเพิ่งไปนับสิ เจ้าเวหายังไม่เปิดมาเรื่องนั้น

เล่ามา เดี๋ยวรอถ่ายของใครก่อนต่อไปเป็นไง
ก็แพนเค้กแพนเค้กก่อนใหม่ยัง แพนเค้กก่อนใช่

แต่บางช็อตมันก็ต้องเข้าร่วมกันไงคะ
เขาถ่ายหมดแล้วค่ะช็อตอีแองจี้ไม่ต้องปั่นค่ะตบปาก